ไปต่อกันที่เรื่องของกล้วยทอดหน่อยดีกว่า

มีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะคุณผู้ชมต้องมีเวลาด้วย
เพราะว่ามีคนสั่งครั้งหนึ่งร้อยถุง
ร้านกล้วยทอดลูกค้าเขาบอกว่าการันตีขอการันตีให้เลย
อร่อยที่สุดในปราจีนบุรีนะอยู่ที่ริมถนนสายปลาจีนสารสมเด็จ
นเรสวนตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ติดกับรั้วของโรงเรียนอนาชาติฉัดลิตานะฮะ
เป็นร้านเป็นเพลิงเนี่ยสังกษีเรียบง่ายธรรมดามุงด้วย
ยาคาชื่อร้านบุญโฮมกล้วยทอดนะครับ
ร้านนี้สองแม่ลูกช่วยกันทำมาหากินทอดกล้วยขายนะครับ
คุณแม่คุณพี่บุญโฮมเนี่ยนะฮะพี่บุญโฮมพิทักษ์จิตงามนะฮะ
ก็สารวนสารวันกันอยู่กับการเอากล้วยชุบแป้งทอดใส่กระทะขนาดใหญ่น้ำมันก็ร้อนผุดๆแบบนี้ลูกสาวก็คอยยืนหยิบกล้วยใส่ถุงให้กับลูกค้าที่จองเอาไว้ก่อน นะลูกค้าที่ไปหน้าร้านเนี่ยคุณผู้ชมมีทั้งจองมีทั้งขาจรนะครับนะฮะคือขาจรเนี่ยก็มาซื้อเล็กน้อยแหละ อืม
ถุงสองถุงถุงละยี่สิบบาทก็ขายดีมากนะแต่ว่ามีลูกค้าขาประจำส่วนใหญ่ก็
โรงงานเอ่ยข้าราชการเอ่ยสั่งจองโทรมาร้อยถุงนะร้อยถุงนะ
เดี๋ยวมาเอาแบบนี้ฮะก็ต้องทำกันโอ้โหสารวนทีเดียวนะฮะ
ถุงหนึ่งยี่สิบบาทก็ไม่แพงและอร่อยมากด้วย
แป้งเขานี่นะเขาบอกว่าได้สูตรแป้งมาจากอำเภอกบินบุรี
มันก็ประกอบไปด้วยมีแป้งข้าวเจ้าแป้งทอดกรอบมะพร้าวขูด
กะทิคนคลุกให้มันเข้ากันแล้วก็เอากล้วยผ่าเป็นชิ้นใส่ลงไป
แล้วก็ไปทอดน้ำมันที่ร้อนนะฮะเขาใช้น้ำมันงาครับ
พอสุกได้ที่ก็ตักขึ้นมาเสด็จน้ำมันหน่อยหนึ่งก็กำลังกรอบเลยนะฮะ
กรอบนอกนุ่มในนะฮะนอกจากกล้วยทอดแล้วเขาก็คิดเมนูเพิ่มนะฮะ
กล้วยปิ้งมันทอดเต้าหู้ทอดเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าที่มันหลากหลายมากขึ้นนะ
ส่วนผสมทุกอย่างก็สดใหม่ทุกวันครับนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราเขาบอกว่าเขาเห็นว่าร้านนี้ร่ำลือกันนักเหลือเกิน
เห็นไปทีไรลูกค้ารอกันเป็นแถวเลยก็เลยต้องไปครับ
ได้คำตอบจากลูกค้าบอกว่าร้านนี้มันอร่อยจริง
แป้งเขากรอบมากนะฮะแล้วก็กล้วยเขาหอมหวานเหลือเกิน
รสชาติก็ได้ที่กินที่อื่นไม่อร่อยคุณผู้ชม
เขาบอกว่ากินที่อื่นกัดไปเจอแต่กล้วยไง
แล้วมันก็แข็งด้วยไงอะไรแบบนี้แต่ที่นี่เขาบอกมันอร่อย
บางคนขับรถไปไกลหลายกิโลเพื่อไปซื้อกล้วยที่นี่ครับคุณผู้ชม
ร้านเปิดทุกวันสิบโมงเช้าบ่ายโมงก็หมดแล้วครับ
โมงถึงบ่ายโมงครับใครอยากชิมโทรไปจองได้เบอร์นี้ครับ
อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับไปขาจรอาจจะไม่ได้ทาน

ชอบมากเลยกล้วยทอดเนี่ยคุณรู้ไหมว่าใครช่วยพี่บุญโฮม
ขายกล้วยทอดนอกจากลูกสาวงงพระเจ้าช่วยกล้วยทอดไง
รู้ผมอยากจะให้คุณเป็นคนเล่นเอง